สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
กลับมาจากบ้านนอกค่ะก็ต้องเนี่ยมาเข้าสปาค่ะ
ผิวมันเหมือนหมองลงนิดนึงอะเนาะ
ก็ต้องมาทำให้มันสดใสกลับขึ้นมาหน่อย

เดี๋ยวอีกนิดเดียวจะถึงหลักสี่แล้วนะคะ

ความสวยนี่มันหยุดไม่ได้จริงคุณผู้ชม
แล้วเหมือนกับฝนวันนี้ก็หยุดไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยสภาพอากาศค่ะ
ฝนมาต่อเนื่องและเป็นฝนลักษณะพายุฤดูร้อน
ทำไมถึงเกิดพายุฤดูร้อนช่วงนี้
ย้ำสาเหตุกันอีกสักทีแล้วกันนะคะ
นี่ความเย็นจากประเทศจีน
เขาตกย้อยลงมา
และตอนนี้ยังคงอยู่แถวตอนบนของประเทศนะคะ

ประกอบกับในประเทศไทยมีความชื้น
และเป็นลักษณะร้อนชื้นด้วยและลมทะเลก็ยังคงพัดต่อเนื่อง
เกิดสามประสานขึ้นมาค่ะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนช่วงนี้
แล้วก็จะยาวไปอีกค่ะประมาณ สองถึงสาม วันก็กลางสัปดาห์นี่แหละนะคะ
จะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าสี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย
โอ้โหนั่นสีเขียว
นั่นคือลักษณะเมฆที่จะทำให้เกิดฝนและเป็นความเป็นไปได้ที่ฝนจะตกลงมาแล้วด้วยนะคะ

ภาคกลางภาคอีสานฝั่งตะวันตก
และบางพื้นที่เป็นสีแดงสีส้มด้วย
อะรายงานกันเข้ามาหน่อยพื้นที่ไหนมีฝนลงมาบ้างนะคะ
เพราะว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อเช้าที่ผ่านมา
มีฝนตกปล่อยลงมาแล้วนะคะ
ก่อนออกจากบ้านเตรียมร่มกันหน่อยค่ะ
ส่วนตามช่วงเวลาฝนตกแถวไหนบ้าง
แหมวันนี้เน้นแถวภาคตะวันแถวแถวฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะ
มาตั้งแต่ตอนบนเลยค่ะภาคเหนือเชียงใหม่ตาก
กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
และยาวไปจนถึงภาคใต้ตอนบนค่ะ
ฝนวันนี้จะเห็นว่าเริ่มก่อตัวจากแถวแถวอ่าวไทย
นี่ตรงนั้นเริ่มก่อตัวจากแถวอ่าวไทย
และหลังจากนั้นเขาก็พัดหอบขึ้นไปค่ะ
หอบขึ้นไปแบบนี้ช่วงบ่ายฝนมาเด้อ
และยากยาวไปจนถึงช่วงค่ำค่ะ
ใครที่จะเดินทางออกไปทำงานและเตรียมจะกลับบ้านเนี่ย

ถ้าเตรียมออกไปข้างนอกเนี่ยซื้อข้าวซื้อของเก็บไว้

คลื่นวันนี้นะฝนบอกก่อนว่า
อาจจะไม่ลากยาวจนถึงภาคใต้ตอนล่าง

อันดามันและอ่าวไทยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ฝนที่ตกลงมาทำให้อุณหภูมิที่มันร้อนอบอ้าว
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะสี่สิบองศาเซลเซียส
สัปดาห์นี้ เย็นขึ้นมาหน่อย

ส่วนช่วงนี้ไม่มีพายุเข้ามากวนใจ

จะเห็นว่ามหาสมุทรนู้นแปซิฟิกอะค่ะ
ไม่มีลักษณะการก่อตัวของพายุเลย
แต่ปัจจัยที่มันทำให้เกิดฝนมันเกิดขึ้นจากบ้านเรานี่แหละ